ช่วงนี้เป็นเหตุที่มีการใช้อาวุธปืนในการกราดยิงคนอื่นบ่อยครั้ง

คราวนี้เกิดขึ้นที่ซอยท่าดินแดงหกเขตคลองศาลกรุงเทพนะครับ
คือตำรวจของสนสมเด็จพระเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะได้รับแจ้งเหตุยิงกันจนเสียชีวิตนะครับ
ก็นำกำลังเข้าไปปิดล้อมบ้านที่เกิดเหตุในซอยดังกล่าว
หลังผู้ก่อเหตุเข้าไปหลบในบ้านนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องกันชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนคนในซอยตรงนี้
และใช้ความระมัดระวังรอบครอบในปฏิบัติการ
เนื่องจากผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยเจ็ดสิบปีครับ
ก่อเหตุยิงหลานเขยวัยห้าสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิตในรถ
หลังก่อเหตุหลบหนีเข้าไปภายในบ้าน

ได้ยินเสียงปืนแบบทิ้งช่วงเป็นระยะ
ได้ยินเสียงปืนก่อนหนึ่งนัดแล้วเว้นระยะ
จนกระทั่งได้ยินเสียงรัวยิงอีก สี่ถึงห้า นัด
แล้วก็เว้นระยะออกไปก่อนจะยิงอีกสองนัด
สุดท้ายเสียงปืนทั้งหมดเงียบลงนะครับ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่า
ตัวผู้เสียชีวิตก็คือหลานเขยของผู้ก่อเหตุ

ผู้ตายเป็นหลานเขยอายุห้าสิบเอ็ดปี
ส่วนผู้ก่อเหตุอายุเจ็ดสิบหกปี
ใช้อาวุธปืนสองกระบอกยังไม่ทราบขนาด
ยิงออกไปแล้วกว่า ยี่สิบ นัดนะครับ
ผู้ก่อเหตุไม่ค่อยพูดคุยกับใคร
แต่ทราบว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต
มีปัญหากันมานานโดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้ง

ขณะนี้ตำรวจนำรถเครื่องขยายเสียงเข้ามา
เพื่อที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุ
วางอาวุธปืนและมอบตัวนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทางเจ้าหน้าที่พาญาติมาเกลี้ยกล่อม

พี่กาย ผมภูมิกับนะ

เดี๋ยวสักพักผมจะให้พี่เล็กเอายาเข้าไปให้นะครับ

ถ้าได้ยินส่งเสียงตอบรับออกมาหน่อยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติต้องใช้ความระมัดระวังในการเกลี้ยกล่อมนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุนะฮะยังมีอาวุธปืนอยู่นะครับ
และพยายามที่จะเรียกนะพี่ไก่พี่ไก่เดี๋ยวจะเอายาเข้าไปให้
จากผู้ก่อเหตุคือมีอาการป่วยมีโรคประจำตัวก็คือโรคมะเร็ง
แต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบกลับออกมาจากบ้าน
คุณผู้ชมฮะรายงานข่าวล่าสุดในเหตุการณ์นี้น่าตกใจมากนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เปิดรายงานออกมาว่าสุดท้ายสามารถเข้าไปในบ้าน
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพ
ศพแรกก็คือหลานเขยวัยห้าสิบเอ็ดปีที่ผู้ก่อเหตุยิงเป็นคนแรก
ศพที่สองยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใครแต่อีกศพหนึ่งแน่ชัดแล้วว่าคือผู้ก่อเหตุเอง
หรือว่านายไก่อายุ เจ็ดสิบหก ปี น่าจะใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิตในบ้านด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องตรวจสอบกันต่อด้วยนะครับ ค่ะ